นะครับ ก็ เราให้ความสนใจครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยในที่เกิดเหตุหรือ
ที่โพสต์จริงเราก็ยังไม่ทราบนะครับ มันเป็นเรื่องทางเทคโนโลยี ซึ่งผมก็ได้รับทราบว่า
มันเป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นความผิดที่เกี่ยวกับเด็ก
อย่างนี้นะครับเราก็ไม่ไม่ปล่อยป๊าเลยครับ
ก็พยายามที่จะประสานกับฝ่ายสืบสวนเนี่ยให้ เดินทางเทคโนโลยีต่าง
ที่จะไปหาตัวคนร้ายคนนี้ให้ได้นะครับว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
หรือกระทำความผิดที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องประสานกับทางปอท.
ทางผู้การปอทนะครับ เป็นการส่วนตัวเพื่อ
ถ้าได้ช่วยอะไรถ้าหากว่าเป็นอุดรธานีเราทำให้เต็มที่นะครับ
ในชั้นนี้ผมคิดว่าคงจะ พยายามทำการสืบสวนสอบสวนให้ได้ความก่อนครับ
ว่าตัวเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วเป็นใครอย่างนี้ครับ ใช่ครับจากโซเชียลอย่างเดียวแหละครับ
ตอนนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ทางทางรองผู้กำกับสืบสวนเขามีความชำนาญเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
จะประสานกับทางฝ่ายทางทางผู้การปอทครับ
ไม่มีครับยังไม่มีครับต้องหาก่อนครับว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดที่ไหนแน่
แล้วใครเป็นเจ้าทุกข์ใครเป็นผู้เสียหายยังไงเรื่องนี้ต้องระมัดระวังครับเป็นเด็กครับ
ซึ่งเป็นเด็กและเป็นเด็กผู้หญิงและเป็นสตรีด้วยอย่างนี้เราต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบครับ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ
เดี๋ยวต้องดูครับก็มีหลายอย่างครับดูจากจากจากคลิปที่ได้เห็นจากทางหน้าสื่อเนี่ยครับ
ก็มีความผิดหลายเรื่องครับ แต่ว่า เอ่อทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง
ผมก็ไม่สามารถจะพูดได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเกิดผิดพลาดไปมันจะไม่ดีครับ